วันนี้เรามาต่อกันในยกที่หกมูลค่า แปดหมื่น บาทครับ
ที่บ้านคุณชายเล็กนี่ คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วย

หนักสุดก็จะเป็นพ่อผม
พ่อผมนี่เป็นนิ้วในกลวยไต

พึงและคุณชายเล็ก ร้อง ได้เพียงหนึ่งคนครับ

และผู้ที่ร้องได้นะครับก็คือ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
นักสู้ชิงล้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับกลับมาพบกันแน่นอนที่สุดนะครับเรามีนัดกันเลยนะครับ๑๘นาฬิกาตรงหลังเคารพทงชาติแล้วนะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้ทุกวันอาทิตย์นะครับพบกับนักสู้ชีวิตและรายการดีแบบนี้ได้ในร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
รายการที่เป็นการประชันความแม่นยำนะครับในเรื่องของเนื้อเพลงผ่านบทเพลงลูกทุ่งนะครับโดยบนเวทีแห่งนี้นะครับเราจะมีนักสู้ชีวิตสองท่านด้วยกันขึ้นมาชิงเงินล้านจากทางรายการของเราครับส่วนผู้ที่พลาดพลั้งนะครับก็จะได้รับเงินทุนปลอบใจจากทางรายการของเราไปนะครับก็ไม่น้อยทีเดียวนะครับเพิ่มเติมไปในแต่ละ
สิบยกเลยทั้งสองคนรับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาทรวมเป็นสองล้านบาท ศึกชิงล้านในยกที่หก

เป็นคิวของนักสู้หนึ่งสมัย

มุ่งมั่นทำงานเลี้ยงดูผู้ชราทั้งสี่
จะเป็นฝ่ายขึ้นมาร้องปิดยก

ผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงิน
ที่ทำเพื่อปากท้องของลูกและหลานได้ร้องจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ศึกยกที่หกจะลงเอยอย่างไรไปลุยกันต่อเลยครับ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านนะครับบนเวทีแห่งนี้ก็
ตั้งแต่เราทำรายการมานี่มีหลายร้อยท่านที่มายืนบนนี้
มีทั้งคราบน้ำตามีทั้งรอยยิ้ม
มีทั้งอะไรต่างมากมายเกิดขึ้นบนเวที
ศาสตร์นะคะประวัติศาสตร์ผืนหนึ่งเลยตรงนี้นะคะ
วันนี้คุณชายเล็กแน่นอนมากับครอบครัวคุณลำพึงก็เช่นกันนะคะ
ครับคุณชายเล็กก็มากับภรรยาสุธิรักนะครับคุณปอนะครับสวัสดีครับ

วันนี้คุณรำพึงนะคะเพื่อนลดไปหนึ่งนะคะเหลือสามนะคะ
วันนี้มีคุณตุ๊กตาคุณยุภาแล้วก็คุณราตรีนะคะสวัสดีค่ะ

ไม่สบายงั้นรอบนี้เป็นรอบของคุณชายเล็กเนอะ

ครั้งที่แล้วคุณลำพึงร้องไปแล้วเรียบร้อย ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง คว้างดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมา

ที่บ้านคุณชายเล็กนี่ คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยผู้สูงอายุ

อายุเยอะก็คือป่วยไหมต้องมีโรค

หนักสุดก็จะเป็นพ่อผม

พ่อผมนี่เป็นนิ้วในกลวยไต

ด้วยความเสื่อมของจอตานะด้วยอายุนะคะ

ก็จะเป็นเกี่ยวกับความดัน
ความดันสูงเวลาดันสูงเนี่ยดันสูงมากเลย

แล้วก็เป็นไขมันในเส้นเลือดด้วย

แม่ผมเนี่ยจะเป็นลุกขึ้นลุกขึ้นไม่ค่อยได้

เบาสุดนี่เป็นอะไรบ้างคะ แกเป็นโรคอ่อนเพลียเป็นความดัน นะตอนนี้นะเป๊กมั่นใจว่าทั้งสี่คนนะไม่ว่า
จะเป็นพ่อแม่ของคุณชายเล็กเองหรือว่าพ่อแม่ของภรรยาน่าจะดูแล้วก็ให้กำลังใจคุณชายเล็กอยู่ที่บ้านนะคะ อยากจะบอกครับ
พ่อแม่เราและพ่อแม่ภรรยาบ้าง

ตลอดเวลาที่ผม เข้ามาเป็นลูก
เคยข้องแม่นุ่มข้องพอเชิมนะ
ผมไม่เคยคิดเลยว่า

ไม่เคยคิดเลยว่าแม่ปุ๊กคือแม่ยาย
ผมคิดเสมอว่าคือแม่ผมแท้ๆ

แม้ว่าบางครั้งผมอาจจะเคยน้อยใจมั้ง

โดยวัยของผู้สูงอายุบางที
มุมของผู้สูงอายุบางครั้งเราไม่เข้าใจ

รักและเป็นห่วงพ่อแม่ทั้งสี่คนมาครับ
ก็วันนี้มาไกลแล้วนะครับ
มาถึงยกที่หกกันแล้วนะครับ
ยกนี้เงินทุนสะสมแปดหมื่นบาทนะครับ
ถ้าพร้อมอินโทรยกที่หกของคุณชายเล็กมาเลยครับ
แม่ เป็นไงฮะเพลงนี้

ยากง่ายยังไงคะสำหรับคุณชายเล็ก

ยุคนั้นแหมเรียกว่า

ยกนี้ยกที่หกแล้ว ก็ต้องผ่านให้ได้
ถ้าไม่มั่นใจครับคุณชายเล็กยังมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วย
เหลืออยู่อีกหนึ่งแผ่นป้าย
คุณชายเล็กครับตัดสินใจให้ดีนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตอนนี้เหลืออยู่สองแผ่นป้ายนะครับ
แผ่นป้ายที่คุณชายเล็กเลือกไปแล้วคือแผ่นที่สามนะครับ

เพราะฉะนั้นเหลือแผ่นที่หนึ่งหรือแผ่นที่สองแผ่นไหนครับ
เลือกแผ่นที่ หนึ่งนะครับ แผ่นที่หนึ่งครับ

แผ่นที่หนึ่งนะครับตัวช่วยที่คุณชายเล็กเลือกนะครับ

ได้สิทธิ์เปลี่ยนเพลงครับ
เปลี่ยนเพลงนั่นหมายความว่าเราจะมีอินโทรเพลงที่เปลี่ยนนะครับ

อินโทร ตัวช่วยนะครับเพลงที่จะเปลี่ยนนะครับ

เป็นเพลงที่ใช้แข่งในยกที่หกนะครับ

ครับเงินทุนสะสมมูลค่า แปดหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่หกเพลง มาครับ
มีเวลาสักสองสามนาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไร
ขอฉันคุยด้วยสองสามคำ
มีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้าน
คำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นสั้น
แค่ที่มันสำคัญจริงๆ
การุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบ
แล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ
ถ้าเธอมีเวลาขอให้รบกวนได้
ช่วยฟังความในใจ

ไม่รู้จะทำยังไง

เธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้าย

ถ้ายังไม่มีผู้ใดได้ใจก็ถือโอกาสตรงนี้

จะคิดยังไงกับฉัน
ก็แล้วแต่เธอ
เก็บมานานมากจนล้นใจอย่างนี้
ก็เพราะคิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วก็เลยไม่กล้า
แต่ก็นะเกินห้ามใจที่รักมากกว่า
ห้ามต่อไปเดี๋ยวกลายเป็นบา
อย่าเพิ่งหาว่าฉันมากมาย
การุณาฟังฟัง
ฉันให้จบจบจบ
แล้วจะบวกจะลบ
ก็ตามใจ
ถ้าเธอมีเวลาพอให้รบกวนได้
ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่ง

ก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็น
ประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำ
ไม่รู้จะทำยังไง
อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิต
ไม่คิดให้ใจแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นว่าใช่
ถ้ายังไม่มีผู้ใกล้แต่ใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย
จะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ โอ้ยยากอะ

เพลงนี้นะฮะถ้าไม่รักจริงนะครับร้องไม่ได้แน่
ใครร้องได้เล่นได้เนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
กรุณาฟังให้จบนะครับของคุณแช่มแช่มรำนะครับ
เชิญคุณ ฟังคำเฉลยกันดีกว่าตื่นเต้นจัง
มาครับเพราะว่าของคุณพี่ลำพึงนี่ก็คือหวิดหวิดเหมือนกันนะ
นี้สถานการณ์นะครับร้องจบกันไป หมดแล้ว
ในยกที่หกนะครับยกนี้เงินทุนสะสมร่วมกันนะครับ
มูลค่าแปดหมื่นบาทขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีก็แล้วกันนะครับ

ยกที่หกนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณลำพึงและคุณชายเล็กร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เอาละครับแม่
เข้มข้นทีเดียวนะครับในยกนี้
แล้วก็มาถึงช่วงเวลาบีบหัวใจเมื่อในยกที่หกนี้
นักสู้ทั้งสองคนต่างก็ร้องด้วยความไม่มั่นใจ
โดยเฉพาะคุณชายเล็กที่ถึงกับต้องงัดตัวช่วยเปลี่ยนเพลง
ศึกในครั้งนี้จะมีใครต้องจบเส้นทางชิงล้านเพียงแค่นี้หรือไม่
มาฟังผลกันเลยครับ
ยกที่หกนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า แปดหมื่น บาท
คุณลำพึงและคุณชายเล็ก ร้อง

อาจจะเป็นคุณลำพึงก็ได้
หรือเป็นคุณชายเล็กก็ได้นะครับ
ตอนนี้จะต้องมีคนหนึ่งกลับบ้านนะครับ
อีกคนนึงได้อยู่ต่อนะครับ
ใครจะชิงเงินแปดหมื่นในยกนี้ไปได้นะครับ

มีสิทธิ์ได้อยู่ต่อไปชิงเงินล้านกับนักสู้คนต่อไป
และชิงเงิน แปดหมื่น บาทนะครับ
ในยกนี้ไปก็คือ

ก็ดีใจกับคุณลำพึงนะครับแล้วก็
เสียใจกับคุณชายเล็กด้วย

แต่ก็นับถือว่าคุณโอ้โหคุณชายเล็กมีสติ

อาจจะร้องผิดเยอะกว่านี้แต่

ไม่น้อยคุณชายเล็กนะครับมีเงินสะสมอยู่แล้วสี่หมื่นบาท
รวมเงินจากผู้มีอุปการะคุณ

และในรอบนี้รับเงินทุนปลอบใจอีกหนึ่งหมื่น
รวมทั้งสิ้นนะครับคุณชายเล็กรับจากรายการของเราวันนี้
หมื่นห้าพันบาทครับ
ก็ถือว่าพอได้นะ

ที่อยากเปิดร้านขายของชำของตัวเองนะครับ
แต่เงินก้อนนี้อาจจะไปทำให้คุณชายเล็กได้ เจียดไปรักษา ผู้เท่าผู้แก่ที่บ้าน
เป็นทุนรักษาตัวเองบ้างไปหาหมอบ้างเพราะเราคือเครื่องจักรสำคัญของครอบครัวต้องดูแลตัวเองก่อน นะเป็น ห่วง เป็นห่วงนะ ครับ ครับ สู้ๆนะคุณชาย เล็กนะชื่นใจไม่กลับมือเปล่าเราก็สบายใจ ครับ
ส่วนคุณลำพึงครับไม่น้อยทีเดียวมีเงินนะครับ
สดร้อนชิงมาเมื่อกี้นี่เองนะครับ
แปดหมื่นบาทและมีเงินจากผู้มีอุปการะคุณของเรานะครับ

วันนี้รับไปส่วนตัวนะครับเก็บไปเลยนะครับ
หมื่นบาทครับ

ยังมีโอกาสไปลุ้นต่อนะคะ

มีโอกาสปีนไต่อันดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เรื่อยนะครับ

เราได้เห็นผู้ชายตัวเล็กคนหนึ่ง

ที่ทำทุกอย่างเพื่อ อีกเจ็ดชีวิตนะครับที่อยู่บ้าน คนเท่าคนแก่ลูกเต้าเมียนะครับ
วันนี้ได้มีโอกาสมายืนบนเวทีแห่งนี้มีอะไรอยากจะพูด กับใครก็ได้ครับ
กับพี่น้องที่เขาดูรายการนี้อยู่อยากพูดอะไรพูดเลยครับคุณชายเล็ก
ครับก็ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่ ทั้งพ่อแม่ผมพ่อตาแม่ยาย
แล้วก็ แฟน แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่ สนับสนุนที่เป็นกำลังใจให้นะครับ
วันนี้ผมก็ทำเต็มที่เลยครับ ครับขอบคุณครับ
คุณภรรยาคะมีอะไรอยากจะบอกคุณสามีไหมคะเชิญค่ะคุณปอ
ไม่เป็นไรค่ะ สู้กันต่อไป กลับบ้านไปสู้กันต่อไปค่ะ
สุดท้ายแล้วยังมีกันและกันค่ะ
วันนี้ขอบคุณทั้งคู่ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณปอหรือว่าคุณชายเล็กค่ะ
ครับขอบคุณครอบครัวคุณชายเล็กมากนะครับขอบคุณมากครับ

คุณชายเล็กแชมป์เก่าของเราก็ต้องหยุดเส้นทางชิงล้านเพียงเท่านี้
แต่ก็คว้าเงินทุนกลับบ้านไปดูแลครอบครัวได้ไม่น้อย
ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณคุณชายเล็กที่ได้มาถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตบนเวทีแห่งนี้
เราเชื่อเหลือเกินว่าไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร
เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็คงไม่ลำบากเกินใจที่เปี่ยมด้วยความกตัญญูของชายตัวเล็กจากปักใต้คนนี้แน่นอนครับ
ร้องได้ให้ล้าน น้องเพลงเด็กหญิงตัวน้อย
ผู้มาสู้เพื่อเครื่องมือทำกินของพ่อ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพนภา นามสกุลสมพงษ์
ชื่อเล่นชื่อน้องเพลงอายุแปดขวบ อยู่ชั้นป สอง
มาจากโรงเรียนวัดประดู่พระอารามหลวง หนูอยู่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
น้องเพลงเด็กหญิงตัวน้อยจอมขยัน
เธออาศัยอยู่กับครอบครัวที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม

คนที่หนึ่งคือพ่อค่ะ ชื่อพ่อต้นค่ะ อายุ สี่สิบสาม ค่ะ
พ่อทำอาชีพก่อสร้างค่ะที่วัดค่ะแล้วก็ซ่อมแซมบ้านค่ะ
สงสารที่พ่อไม่ค่อยมีงานค่ะ
พ่อก็จะแบบเครียดๆแล้วก็บ่นว่าไม่มีงานแล้ว
คนที่สองคือแม่ค่ะ แม่หนูชื่อแม่เก๋ค่ะ อายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
ทำงานเป็นครูจ้างค่ะได้เงินเดือนสี่ถึงห้าพันบาทค่ะ
คนที่สามคือตาค่ะ ตาชื่อตาโยค่ะ อายุ หกสิบเก้า ปีค่ะ
เป็นโรคกระดูกค่ะเป็นโรคเกาต์ค่ะ เวลาเดินก็เดินไม่ค่อยไหวค่ะ
เวลาตาปวดหนูก็จะนวดให้ตาค่ะ เวลาหนูนวดให้ตาหนูก็จะสบายใจค่ะ
ว่าหนูอยากให้ตาหายเร็วๆ
คนที่สี่คือหนูค่ะ คนที่ห้าคือน้องหนูค่ะ ชื่อพินค่ะห้าขวบค่ะ
บางทีก็น่ารักบางทีก็สนค่ะหนูรักน้องค่ะ
สาเหตุของการที่น้องเพลงตั้งใจจะมาเข้าร่วมแข่งขันในรายการ
ร้องได้ให้ล้านเพราะเธอทนไม่ได้ที่จะเห็นคุณพ่อที่เธอรัก
ต้องมีน้ำตาจากการผิดหวังเรื่องของการงาน
ในครอบครัวหนูสงสารพ่อค่ะ พ่อจะไม่มีงานแล้วค่ะ
แล้วพ่อก็ไม่มีอุปกรณ์การช่างค่ะ ตอนนั้นพ่อโดนโกงค่ะ
แล้วพ่อก็ไม่มีตังค์ค่ะ ก็เลยต้องขายอุปกรณ์การช่างค่ะ
พ่อก็เลยมาของานที่วัดค่ะ
เมื่อก่อนก็รับจ้างทั่วไปอย่างเช่นงานบิวอินงานก่อสร้างที่กรุงเทพครับ
ก็แรกๆก็ดีอยู่ครับพอเศรษฐกิจเริ่มถอยตัว
ตอนหลังเนี่ยเริ่มโดนโกง
โกงยังไงอย่างเช่นเราทำงานไปสมมุติเราจะมีสามงวด
เราได้เบิกตอนแรก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตอนที่สองเราจะเบิก ห้าสิบ
บางทีงวดที่สองก็ไม่ได้แล้วนั่นก็คือหมดเลย
ภาวะเศรษฐกิจมันแย่ลงทำให้เขาโดนโกงแล้วก็เบี้ยวค่าแรง
ก้อนสุดท้ายค่ะ เยอะเลยค่ะ หลายครั้ง
พ่อก็เลยตัดสินใจขายเครื่องมือค่ะ
วันที่เราแย่ที่สุดก็คือขายเครื่องมือขายอุปกรณ์เครื่องมือ
เครื่องมือที่เราใช้อยู่ทุกวันที่ทำมาหากิน
ขายช่วงนั้นก็ได้ประมาณ เจ็ดแปดพันเองครับ
เพื่อที่เอาตัวนี้ไปจ่ายค่าแรงลูกน้อง
ส่วนตัวเราก็เหลือเงินอยู่ประมาณพันกว่าบาทก็กลับมาอยู่ที่อัมพวาเนี่ยครับ
ก็ต้องยอมขายถูกๆครับถ้าเราไม่ขายไปเราไปจำนำ
คือเราไม่มีปัญญาที่จะไปถอนกลับมา
พอหนูเห็นพ่อเครียดหนูก็เลยไปรับจ้างล้างห้องน้ำที่วัดค่ะ
แล้วหนูก็ไปรับจ้างกวาดใบไม้ค่ะที่แถวแถววัดค่ะ
และหนูก็ไปรับจ้างล้างจานค่ะ
พอทำงานเสร็จแม่ชีก็จะให้ตังค์ค่ะ
พอหนูได้ตังค์หนูก็จะเก็บเอาไว้ค่ะ
แล้วก็จะไปซื้ออุปกรณ์การช่างให้พ่อค่ะ
จากความฝันของเด็กน้อยที่มีเจตนาอย่างแน่วแน่
ที่จะซื้อเครื่องมืออุปกรณ์การชั่งให้คุณพ่อ
เพื่อให้ท่านได้มีช่องทางทำมาหากิน
เธอพยายามเก็บรวบรวมเงินจากหลักสิบขยับเป็นหลักร้อย
และกำลังจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยสองมือที่ไม่เคยย่อท้อ

ภูมิใจที่ลูกเห็นว่าพ่อต่อสู้งานอะไรอย่างเงี้ย

รักที่สุดนะลูก นะเข้าใจเราต้องสู้นะ
มาเอาใจช่วยน้องเพลงเด็กหญิงตัวจิ๋วจอมขยัน
ที่จะมาร้องเพลงเพื่อหาเงินซื้ออุปกรณ์การชั่ง
มอบให้คุณพ่อของเธอได้สมใจที่เธอต้องการกันนะครับ

นี่ก็คือน้องเพลงนะครับเด็กหญิงในภาพชีวิตเมื่อสักครู่นี้นะครับ
มาในชุดนักเรียนตัวเล็กนิดเดียวเอง

มากับพ่อน้องตาแล้วก็แม่ค่ะ

ด้านล่างนะครับขอต้อนรับครอบครัวของน้องเพลงนะครับ
คุณพ่อต้นนะครับคุณแม่เก๋คุณตาโยแล้วก็น้องของน้องเพลงนะครับ
น้องพินนะครับสวัสดีครับ

เพลงเดี๋ยวรอบนี้เพลงจะร้องก่อน

ยายนะคะ วันนั้นที่คุณพ่อเอาของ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

ดีใจแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดี

ที่ให้เราต่อสู้ชีวิตเพื่อครอบครัวอนาคตต่อไปเรื่อยๆ

ก่อนจะร้องเพลงวันนี้จะให้ร้องหนึ่งเพลงค่ะ
ขอให้พ่อตั้งใจทำงานค่ะ

เป็นคนที่มีหัวใจแปดขวบที่แข็งแรงที่สุด

แม้จะมีน้ำตาแต่รู้เลยว่านี่คือน้ำตาของนักสู้ค่ะ

ก็อยากทำให้พ่อพ่อก็ภูมิใจมากนะลูก

ให้ไปกอดคุณพ่อทีนึงป่ะเพลงเชิญค่ะ
เรามาร้องเพลงนะไม่ได้มาร้องไห้เข้าใจปะ
ได้กำลังใจแล้วกลับขึ้นมาได้เลยค่ะมา
เพลงมารายการร้องได้ให้ล้านของเรานี้ต้องการเงินทุนเท่าไหร่

ไปซื้ออุปกรณ์การช่างให้พ่อค่ะ อืม

ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรยกที่หนึ่งของน้องเพลงนะครับมาเลยครับ

ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะดีมากลูก

สามแผ่นป้ายนะครับเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันนะครับ
ยกที่หนึ่งนี้น้องเพลงครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ ไม่

ยกที่หนึ่งนะครับ เงินทุนสะสมมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลง

ตามประกาศ

เจ้าอยู่พระมินในเลยมาสิ

ติดกัน อะไร จึงไม่ไป เมืองแมนเห็นแควนเห็นแดน กันดานว่าเป็นบ้านงาม
ประสาทเจ็ดสี ล้วนแต่ดีมีหล่อใจ ด้วยเหตุไฉนหรือจึงไม่เห็นเช่นความงาม
ดินแดนแห่งเรามีแต่ ระกำขาดไป ไรน้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาว
หงฟ้า เมื่อยลาบอกเรา หงด้วยกันสำคัญเกลียดเจ้า มาถึงนี่พอดีที่เรา
ต้องผ้าให้คลุมพอได้นุ่มกายเจ้าแข็งแรงแล้วช้า
เจ้าก็คงจากไป
เจ้าบินอ่อนลาข้าช่วยห้องฟ้าเจ้าจนมีแรง
เผือกมันตากแห้งก็เสาะแสวงเที่ยวหาไม้

น้องเพลงร้องเรียบร้อยแล้วต่อไปนี่ค่ะ โอ้โห คุณยาย คุณยาย
พึงจะต้องขึ้นมาร้องในเพลงที่๑

น้องเพลงทำหน้าที่เสร็จแล้วก็ลงไปนั่งกับคุณพ่อคุณแม่ได้เลย
จบไปแล้วสำหรับบทเพลงประเดิมเวทีของนักสู้ไซจิ๋ว
ตัวเล็กหัวใจใหญ่ที่จะมาสู้เพื่อคุณพ่อ
แม้เนื้อเสียงอาจจะยังไม่แข็งแรงนัก
แต่หัวจิตหัวใจและความน่ารักนั้นเต็มร้อย

ช่วงหน้าเป็นป้าลำพึงที่จะขึ้นมาร้องปิดยกนี้ครับ

ป้าลำพึงคุณแม่ผู้ยอมเหนื่อยยอมระทม
เพื่อปากท้องของลูกและหลาน
มาเริ่มยกที่หนึ่งนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่หนึ่งนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ของคุณลำพึงมาเลยครับ

ของตายอรไทย ตัวให้คึดฮอดของคุณตายอรไทย
ร้องได้ไหมคะคุณลำพึง ได้ค่ะ ค่ะ ได้นะครับ นะฮะ
ยกนี้ยกแรกนะครับความกดดันอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
นะครับสบายแต่ก็อย่าสบายมากเกินไป
เหมือนเดิมครับไม่ว่าจะยกไหนถ้ายังไม่หมดมีสิทธิ์ใช้ได้
ตอนนี้มีสิทธิ์ใช้ได้สองแผ่นป้ายจากสามแผ่นนะครับ
คุณลำพึงครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ

ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่ง

ย้อยยอมบ่ฮักน้องอย่างจริงใจ
สิ่งเว้ากันไว้ถึงบ่มีค่า
ทุกอย่างแค่หยอกเบิ่งออกดอกนา
ซึ่งเมื่อเจอหน้า ลับตาก็เหมือนลืมกัน
ป้อนเศษคำหวานค้างในความจำ
ล่อใจถลำลงตามคำมัน
เว้าหยอกสั้นบ่ที่ว่าฮักกัน
ตัวไปวันวัน หักมันบ่มีแม่นบ่
เจ็บย้อนรอน้องต้องทำใจ
จนน้ำตาซึมพอใกล้สิลืม
อายกลับหวนมาต่อเที่ยวมาเว้าหยอก
คิดฮอดฮู้บ่ ตัวให้คิดต่อ

ก็ลอยลาไกล
แบบนี้ละเนาะคนบ่จริงจัง
ชอบหวานความหวังแล้ววางง่ายๆ
อ้ายจบน้องเจ็บย้อนลืมบ่ได้
ถ้าบ่จริงใจ ตัวให้คือทอดเฮ็ดหยัง
มาดูที่ว่าจะผ่านยกที่หนึ่งกันไปได้ทั้งคู่หรือไม่นะครับสำหรับคุณ
พึงและน้องเพลงเชิญบนเวทีค่ะมาเลยครับน้องเพลงครับ
เอาล่ะจะได้หรือไม่ได้
ก็ดูจากวินาทีนี้ต่อไป
ขอให้โชคดีนะครับทั้งสองท่าน
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณลำพึงและน้องเพลง
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ยกที่หนึ่ง
นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณลำพึงและน้องเพลง

ได้เพียงหนึ่งคนครับ เฮ้ย
อะไรกันครับนี่วันนี้จำต้องมีนักสู้
จากเวทีของเราไปถึงสองคนจะเป็นน้องเพลงที่เพิ่งเปิดตัวเพลงแรกไป
หรือป้าลำพึงที่เพิ่งโค่นแชมป์อย่างคุณชายเล็กมาหมาด
เรามาฟังผลกันเลยครับ และผู้ที่ ร้องถูกนะครับก็

เพิ่งเริ่มต้นนะคะในเกมนี้นะยกที่หนึ่งเอง

เรียบร้อยแชมป์เก่าเรานะคุณลำพึงนะคะ
ช่วงที่คุณลำพึงร้องผิดนะครับต้นฉบับร้องว่าอ้ายคงบ่อฮักนะครับ
คำว่าอ้ายคงเนี่ยมันไม่ชัดมันหายไป

คุณลำพึงอยู่กับเรามานานทีเดียวนะครับชิงมาได้นะครับ
สดร้อนแปดหมื่นมีสะสมจากผู้มีอุปการะคุณนะครับ
หนึ่งหมื่นวันนี้รับไปอีกเงินทุนปลอบใจนะครับในยกที่หนึ่งอีกห้าพันบาท
รวมทั้งสิ้นนะครับคุณลำพึงรับจากร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านไปวันนี้นะครับ
เก้าหมื่นห้าพันบาทครับ
ก็ พอนะครับพอ

พอเดี๋ยวไปกัดฟันหาเพิ่มเอานะครับแล้วก็นี่มีเพื่อนดี
เพื่อนแต่ละคนคือแบบว่าไม่ได้เศร้าหมองเลยนะทุกคนแบบดีใจนะ
น้องเพลงจะไปพบกับนักสู้คนต่อไปด้วยแต่ตอนนี้น้องเพลงสะสมไปก่อนเลยหนึ่งหมื่นบาทครับ
ส่วนนักสู้คนต่อไปจะเป็นใครเรายังไม่รู้นะต้องครั้งหน้ามาลุ้นกัน
ในร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านนะครับคุณผู้ชมในคราวต่อไปเราพบกันแน่นอนเลยทุกวันอาทิตย์เวลาสิบแปด
คุณผู้ชมค่ะจบจากรายการของเราค่ะดูกันต่อเลยค่ะ
เพื่อเสริมสร้างพลังใจให้หัวใจแข็งแรงเมื่อใดก็ตามที่หัวใจแข็งแรงย่อมมีพลังต่อสู้ค่ะ
กับรายการเกมต่อชีวิตคุณพี่เอชายามิชัยรออยู่กับเงินหนึ่งล้านค่ะ
ครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เป็นป้าลำพึงแชมป์เก่าที่พลาดท่าในยกที่หนึ่งนี้เท่านั้นแต่ก็กลับบ้านด้วยหัวใจที่พองโต
กับเงินทุนที่สะสมมาร่วมแสนทางรายการขออวยพรให้ป้าลำพึงโชคดีกับเส้นทางชีวิตข้างหน้า
ปลดหนี้ที่เป็นเงาตามตัวไถ่ที่ดินคืนและได้กลับบ้านไปเลี้ยงหลานตามที่ตั้งใจไว้ได้สำเร็จนะครับ
ครั้งหน้ากลับมาเอาใจช่วยน้องเพลงแชมป์ตัวจิ๋วคนใหม่ของเรากันต่อผู้ท้าชิงจะเป็นใครห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
วันนี้ลุงกับป้าไม่ได้เงินล้านแต่วันนี้ลุงกับป้าเป็นกำลังใจให้น้องเพลงนะครับได้เงินล้านนะลุงนะ สู้ๆนะลูก
ป้าฝากให้น้องเพลงไปเอาเงินล้านให้ได้นะคะป้าเป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆครับ
มีคำพูดที่ลูกพูดแล้วคุณพ่อรู้สึกว่าโอ้โหนี่แหละน้ำทิพย์ชะลมใจ
พอดีผมเหนื่อยมาก ลูกก็เลยทั้งสองคนมาหาพ่อพ่อเหนื่อยไหมเหนื่อย ถ้าหนูหาเงินได้หนูจะช่วยพ่อเอง ก็กอดคอกันร้องไห้นะ ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมัง ตอนหนูอยู่ป สามนะครับ
พ่อก็ทราบจากแม่ว่าแม่เป็นหนี้นอกระบบค่ะ เขาก็ยอมรับว่าเขาไปเล่นการพนัน
ไปกู้มาห้าแสนเจ้าหนี้ก็มาทวงที่บ้านหลายคนหลายเจ้ามากแฟนก็เลยหนีไป
เจ้าหนี้แต่ละคนมาบอกว่าเท่าไรเราก็เลยต้องใช้หนี้ไปจนเงินหมด เป็น
รับการแจ้งเตือนก่อนใครครับ ร้องได้ให้ล้าน